ไปดูเรื่องราวของการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้ง
แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้นะธรรมดาถูกทอดทิ้งก็น่าสงสารแล้ว
แต่คราวนี้เป็นสัตว์ที่พิการ
ไม่ว่าจะจากอุบัติเหตุก็ตามหรือว่าจากการที่มนุษย์นั้นทำร้ายก็ตาม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่พอเอาไปทิ้งข้างถนนเนี่ยนะครับ
ทางมูลนิธิหนึ่งเขาก็ไปเก็บมารักษา
เก็บรักษาเสร็จก็ฟื้นฟูฟื้นฟูหลังจากนั้นก็พยายามหาเจ้าของใหม่ให้
พาลงพื้นที่ไปที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกันบ้างนะครับ
ไปดูสถานที่แห่งนี้ไปดูซิ
แล้วก็ทำให้คุณนั้นจะได้รักแล้วก็สงสารสัตว์เลี้ยงเหล่านี้

ตามผมไปลงพื้นที่กันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการรถปลดทุกข์ของเรานะครับ

และเรามาที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ

บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้
ล้วนแต่มีทั้งทุกข์และสุขนะครับ
และวันนี้เราจะมาดูความทุกข์เรื่องราวของสัตว์สี่ขา
ซึ่งถือว่าเคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขและแมว
แต่ตอนนี้ด้วยความไม่พร้อมในด้านร่างกายของเขา
กลายเป็นว่าเขานั้นกลายเป็นสัตว์พิการ
ทีนี้แหละครับใครจะดูแลเขา
เขาถูกนำมาไว้ที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้
ขณะนี้ได้รับการดูแลสัตว์เหล่านี้ถึงสามร้อยกว่าตัวนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยนะครับ

กับทางพี่ชัยวัดนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วย
ผู้จัดการของมูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการแห่งนี้
และที่สำคัญนะครับเราจะไปดูชีวิตของสัตว์เหล่านี้

และในอนาคตต่อไปสัตว์เหล่านี้จะถูกนำมาทิ้งไว้ที่นี่
อีกเยอะแค่ไหนเราก็ยังไม่ทราบนะครับ

การดูแลชีวิตน้อยของพวกเขานั่นเอง

กับผู้ช่วยผู้จัดการของมูลที่ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมนั้นไปเดินดู
ภายในมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นชีวิตน้อยของสัตว์เหล่านี้
ที่ถือว่ามีความทุกข์ความทุกข์ของเขา
หนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง

และความทุกข์ที่ซ้ำเติมเขาเป็นสิ่งที่สอง
นั่นก็คือเขาเป็นสัตว์พิการ
ที่อาจจะมีอวัยวะนั้นไม่ครบ
และที่สำคัญต้องการได้รับการดูแลอย่างยิ่ง

คราวนี้แหละครับเราจะมาพูดคุยกับทางผู้ช่วย
ผู้จัดการของมูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการแห่งนี้นะครับ
ผมอยู่กับพี่ชัยวัดภาวิไลตรงนี้แล้วนะครับ

โอ้โหเดินดูรู้สึกสะเทือนใจพอสมควร

สัตว์พิการเหล่านี้ที่อยู่ในมูลที่บ้านแห่งนี้

ที่รักษาไม่หายนี้ประมาณ สามร้อย ชีวิตครับผม
กว่าชีวิตมีประเภทไหนบ้างครับ
ประเภทสัตว์พิการที่ว่าตาบอดแล้วก็ขาหลังเดินไม่ได้
ประเด็นสุดท้ายจะเป็นสัตว์ที่ว่าเป็นลูกแมว
แล้วก็น้องแมวพิการที่โดนสุนัขกัดมาครับผม

สุนัขมีกี่ตัวสุนัขใหญ่สุนัขเล็กแหละครับแมว
แยกเป็นจริงก็คือสัตว์พิการที่เดินไม่ได้จริง

พอที่จะเคลื่อนย้ายออกไปอยู่บ้านหลังใหม่หลังที่สองเนี่ย
ประมาณหกสิบตัวครับผม
แล้วก็เป็นแมวที่พิการถาวรนี้ประมาณห้าสิบตัว
ด้านนี้เป็นสัตว์อะไรฮะแล้วก็อีกด้าน
เห็น มีชั้นสองด้วย ที่ เห็นด้านหลังจะเป็นคอนโดสุนัข
อันนี้จะเป็นคอนโดสำหรับสัตว์ป่วยที่พักฟื้นที่เข้ามาครั้งแรก
ครับผมหลังจากที่เราทำการรักษาหาย

เนี่ยมันก็จะมีคุณหมอมาดูอาการในแต่ละวัน
นะครับผมหลังจากคุณหมอพิจารณาแล้วว่า

สัตว์ที่ถูกส่งเข้ามาในมูลนิธิเนี่ย
จะเป็นสัตว์จรจัดที่ไม่มีเจ้าของ

เพราะว่าสัตว์เหล่านี้จะถูกปล่อยทิ้งข้างถนน
แล้วก็บางตัวก็แย่งกันกินอาหาร
บางทีก็ข้ามถนนแล้วก็เจออุบัติเหตุที่โดนรถชนใช่ครับ
ประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นสัตว์ที่มีเจ้าของ
แต่นำมาปล่อยที่ข้างถนนหรือว่าปล่อยตามวัด
แล้วก็เกิดสุนัขที่ เจ้าถิ่นกับ ต่างถิ่นเข้ามา
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายครับ

กลายเป็นสัตว์พิการที่ที่ต้องมารักษาต่อเนื่องครับผมครับ
สัตว์พิการเหล่านี้บอกได้ไหมครับว่า
พิการในลักษณะไหนบ้างอย่างเช่นขาหรือว่าอย่างเช่นตัวหรือว่าอะไรฮะ
โดยภาพรวม จริง ที่ถูกส่งเข้ามาอาการเจ็บป่วยของเขา

ก่อนเพราะว่าขาหน้าจะเป็นขาที่ว่าต้องต้องวิ่ง

เพื่อให้มันพ้นหรือว่าให้รอด
จากการข้ามถนนหรือว่าจากการถูก ถูก ทารุณสัตว์
แต่โดยภาพรวมจริงสุนัขด้วยการกัดเนี่ย
ที่จะทำให้เสี่ยงจากพิการจะน้อยมาก

มีการทำทารุณกรรมสำหรับสัตว์เหล่านี้ไหมฮะ

หรือว่าใช้ไม้แหลมๆที่แทงเข้าไปที่เบ้าตา
นี่ก็จะเป็นอาการที่ที่ถูกส่งเข้ามามูลนิธิ
ประชาชนใครก็ตามสมมุติไปเจอสุนัข

บอกตรงว่าคนที่มาอยู่ที่มูลนิธิเนี่ยอันดับแรกที่ที่จะได้คือบุญกุศล
ที่ที่เราได้ช่วยเหลือสัตว์ที่น่าสงสารแล้วก็ถูกทอดทิ้งนะครับผม
อันที่สองคือจริงๆเนี่ยการที่เรามาทำงานตรงนี้
เราเห็นสภาพชีวิตของสัตว์ที่อยู่ข้างถนน
แล้วมีคนไปช่วยชีวิตมาเนี่ยพอมาอยู่กับเราเนี่ย
เราจะเป็นสถานที่ที่ดูแลเขาเนี่ยเราก็อยากจะดูแลให้เขาให้รอด
แล้วก็นำเนินชีวิต สัตว์ตัวไหนที่เขารักษาหาย
แล้วก็ดูแลเขาจนตายจากกันไปแล้วครับผม
ต้องบอกชื่อเต็มก่อนว่ามูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการแห่งนี้นะครับ
ชื่อเต็มก็คือมูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ
ในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนนะครับ
ดังนั้นนะครับที่มาที่ไปของมูลนิธิแห่งนี้
เราต้องถามพี่ชัยวัดครับมีที่มายังไงบ้างฮะ
จริงแล้วเราดูแลสัตว์พิการมาตั้งแต่ปี
สอง สองห้าสองสี่ ครับผม ใช่ ครับผมก็จนปี โอ้สามสิบกว่าปีแล้ว ฮะ
สองห้าสามหก หลวงตามหาบัวท่านทราบข่าว จากทางสื่อทีวีแล้วก็ทางสื่อพิมพ์ ครับ ครับ ครับ
ท่านก็อ่านหนังสือแล้วก็สนใจที่อยากจะส่งเคราะห์
สงเคราะห์คนละต่อไปก็อยากจะสงเคราะห์สัตว์บ้าง
ท่านก็เลยมี ใช่ครับ ชีวิตเหมือนกันเนอะ
ท่านก็เลยเมตตาที่มาเยี่ยมที่ปากเกร็ด
เพราะว่าสัตว์ที่เจ็บป่วยแล้วมาพักฟื้นที่นี่ก็เข้ามา
เสร็จแล้วที่นี่ดูแลดูแลยังไงบ้างถึงขั้นไหนฮะ
ก็โดยทั่วไปโดยภาพรวมจริงๆเนี่ยเราเป็นสถานที่ที่รับสัตว์พิการ
โดยตรงอยู่แล้วที่เป็นสุนัขจรจัดที่ไม่มีเจ้าของเป็นอันดับแรก
ตรงนี้เรารับสัตว์เข้ามาหลังจากที่รักษามาแล้ว
เราทำการดูแลดูแลพวกเรื่องสุขภาพ
เรื่องการให้อาหารเรื่องกายภาพบำบัดในบางกรณีบางตัว
หลังจากที่เขาสามารถใช้ชีวิต ช่วยเหลือตัวเองได้
เดินได้วิ่งได้ บ้าง เดินได้ ขับถ่ายได้
เดินอะไรประเภทนี้ครับผมที่ แข็งแรงปกติแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กินได้ ครับ
เราก็เลยย้ายเขาไปอยู่บ้านหลังใหม่หลังที่๒ที่นครปฐมครับ
ตอนนี้ก็มีประมาณอยู่ หกร้อยตัวได้ครับ โอ้โห
ตัวนะครับแล้วก็มีคนมารับไปบ้างไหมฮะ

ณปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการหาบ้านใหม่ให้น้องหมาอยู่
เพราะเนื่องจากว่าสัตว์พิการบางตัวที่ที่ถูกส่งเข้ามา
บางตัวมีมีมีท้องมา ครับอ๋อฮะอ่าฮะ
แล้วก็มาทำการคลอดที่นี่แล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์
แล้วก็แจกจ่ายให้บุคคลภายนอกที่สนใจ
ที่อยากจะรับไปเลี้ยงโดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน
เพราะเมื่อกี้มีลูกสุนัขด้วยน่ารักมากนะครับ
สัตว์เหล่านี้แหละครับคุณผู้ชมตอนแรกผมเดินดู
ผมก็นึกว่าเอ๊ะทำไมเขาอยู่แต่ในกรง
เขาจะมีที่วิ่งที่เดินที่อะไรไหม
แต่ว่าอย่างที่พี่ชัยวัดบอกว่าเขามีวงจรของเขา

ถามจริงครับตอนนี้เรื่องของการดูแลช่วยเหลือ
เรื่องของงบประมาณเรื่องของการจัดสรรเนี่ย

เพราะในเมื่อเขาเข้ามาทุกวันชีวิตเข้ามาตลอด
ครับผมก็ในณปัจจุบันนี้เรา จะทำไงให้ครับ
ให้มีผู้สนใจที่อยากจะเข้ามือเข้ามาช่วยเหลือมากขึ้น
เราก็เลยคิดโครงการโครงการแรกขึ้นมา
เป็นโครงการวันละบาทต่อชีวิตหมาแมว

โครงการนี้เป็นโครงการแรกที่เริ่มขึ้นมา
เราจะทำไงให้เด็กตัวเล็กนักเรียนนักศึกษา
ที่อยากจะช่วยเหลือพอมีกระตังเล็กน้อยเนี่ย
เราก็เลยทำโครงการขึ้นมาเป็นกระป๋องออมสินขึ้นมา
เพื่อแจกจ่ายให้กับบุคคลทั่วไปที่อยากจะช่วยต่อเนื่อง
แล้ว ก็นำไปหยอดที่บ้านมาจากนั้น ก็นำมาที่มูลนิธิ ครับอืม
แล้วก็เลยคิดโครงการที่สองชื่อโครงการหนูอยากมีพ่อแม่
ครับโครงการนี้จะเป็นโครงการวันละสิบบาทเดือนละสามร้อยบาท

จะทำยังไงให้คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะทำบุญต่อเนื่อง
แล้วก็ทำไงที่คนนี้สามารถสอบถาม
อาการของแต่แต่ละตัวที่เขาอุปถัมภ์อุปการะได้ อ๋อ
คือเหมือนบางคนเขาก็มาดูแลแต่ละตัวได้เลย

เฉพาะตัวก็ได้หรือว่าจะให้เป็นให้รวมก็ได้

การสุดท้ายจะเป็นส่วนของโครงการบ้านใหม่น้องหมา

สัตว์ที่ถูกส่งเข้ามาที่นี่มันคือมันไม่ได้หยุดแม้แต่วันเดียว

พี่ชัยวัดเขาอยากจะมาช่วยเหลือดูแล
เพราะว่าคนเรามีความทุกข์ยังต้องช่วยเหลือกันเลย

นะครับประชาชนที่สนใจเขาจะเข้ามายังไงบ้างครับ ก็
มูลที่ของเราเป็นมูลที่เอกชนก็จริง
แต่เราเป็นเป็นสถานที่ให้บุคคลภายนอกเข้ามามาเยี่ยมชมแล้วก็มาทำบุญ
ไม่ว่าท่านจะทำบุญเป็นวันเกิดหรือว่าทำบุญในสำคัญทางศาสนา
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมแล้วก็สอบถามได้ทุกวัน

ในการบริจาคเนี่ยสามารถบริจาคได้สองอย่าง

ในเมื่อเรามาแล้วเราไม่สะดวกที่จะหิ้วมา

หรือถ้าเราบริจาคแล้วเงินสดเราไม่สะดวกมา
แล้วก็สามารถโอนเข้าบัญชีต่างของมูลนิธิเราได้

พี่ชัยวัดครับอยากจะบอกประชาชนอย่างไร
สำหรับคนที่ทั้งเลี้ยงสุนัข
คนที่เคยดูแลเขาแล้วท้ายที่สุดดันปล่อยชีวิตเขา
ให้มาระหกระเหินแบบนี้เจออุบัติเหตุแบบนี้
กลายเป็นสัตว์ที่โดนซ้ำเติมแบบนี้
ถูกทอดทิ้งแล้วยังมาพิการอีก

ก็ขอฝากบอกสำหรับบุคคลที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
เพราะว่าสัตว์หนึ่งชีวิตมันก็มีคุณค่า
เขาก็อยากจะมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนี่แหละครับผม
ก็ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะนำสัตว์

ก็เท่ากับว่าสัตว์หนึ่งชีวิตก็เหมือนเป็นเพื่อน

ไม่ใช่ว่าเขาไม่สบายบาดเจ็บก็เอามาทอดทิ้งข้างถนน

อยากให้คุณผู้ชมได้เดินทางมาที่นี่นะครับ
ได้เดินทางมาเห็นชีวิตแต่ละชีวิตที่เขายังหายใจอยู่
แม้ว่าเขาจะพิการแม้ว่าเขาจะเจ็บป่วย

คุณจะรู้นะครับว่านี่แหละคือชีวิตที่มีคุณค่านะครับ
ถ้าคุณมาแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า
คุณจะรักชีวิตเหล่านี้มากยิ่งขึ้น

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับรายการรถปลดทุกข์ของเรานะครับ
ก็เดินทางมาเยี่ยมชมที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการแห่งนี้นะครับ
ทำให้คุณผู้ชมหลายท่านได้เข้าใจได้เห็น
แล้วก็ที่สำคัญได้เห็นวิธีการทำงานนะครับ
ที่นี่รับดูแลแต่สิ่งสำคัญ

ไม่อยากจะรับเขามาอีกเลยไม่อยากเห็นแบบนี้อีก

ต้องขอขอบคุณนะครับทางมูลนิธิที่มีความจริงใจ
และมีน้ำจิตน้ำใจในการดูแลสิ่งมีชีวิตน้อยเหล่านี้นะครับ
ขอบคุณทางพี่ชัยวัดด้วยนะครับขอบคุณครับ

วันนี้ตะลุยปลดทุกข์กับสิ่งมีชีวิตนะครับ
เขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา
เขาเคยเป็นเพื่อนที่รู้ใจเรา
แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเราเบื่อเขา
เรากลับทอดทิ้งชีวิตเขานะครับ
และเขายังคงต้องมีชีวิตต่อไป
แต่ว่าสัตว์ที่นี่ถูกซ้ำเติมนะครับ

พวกเขายังพิการด้วย

เราพาคุณผู้ชมมาให้เห็นชีวิตเหล่านี้เขามีค่า

วันนี้เราจึงมาตะลุยปลดทุกข์

ที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ
ที่อำเภอปะเก็ตจังหวัดนนทบุรีครับ